หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีนโยบายในเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
เรื่องของวินมอเตอร์ไซค์ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทางทหารตำรวจก็ได้สนที่กำลังกัน
แล้วก็ลงไปปราบรามผู้มีอิทธิพลเคยปราบไปแล้วนะคะที่ย่านอ่อนนุษย์
แต่คราวนี้กลุ่มพี่วินเนี่ยเขามารวมตัวกันอีกเพราะว่าเขาบอกว่าเขาโดนข่มขู่อีกค่ะ
กลุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างซอยสุขุมวิท แปดสิบเอ็ด ย่านอ่อนนุชกว่า สามสิบ คน
เขารวมตัวกันเดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลพระโขนง
โดยอยากที่จะให้ทหารแล้วก็ตำรวจอำนวยความปลอดภัย
และอยากที่จะแจ้งความดำเนินคดี หลังจากถูกผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ข่มขู่
ซึ่งผู้มีอิทธิพลที่ว่าก็คือผู้ให้เช่าเสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างที่เคยถูกจับไปก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะ
หนึ่งในผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าเช่าเสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างกับผู้มีอิทธิพลกลุ่มนี้ตกอยู่ที่เดือนละ เจ็ดพัน บาท
ไม่ได้มีการทำสัญญาใดๆทั้งสิ้น รวมถึงยังมีการปล่อยเงินกู้โดยคิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบค่ะ
ทีนี้ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ทหารและตำรวจก็ได้ใช้อำนาจคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.จับตัวนายสมพงษ์วรงค์วัย หกสิบสี่ ปี พร้อมกับลูกชายสองคน
ซึ่งมีพฤติกรรมในการปล่อยเงินกู้นอกระบบ และให้เช่าเสื้อวินเถื่อน พร้อมกับยึดของกลางเป็นอาวุธปืนแล้วก็ทองคำจำนวนมาก จับไปแล้วนะคะ
หลังประกันตัวออกมาผู้มีอิทธิพลกลุ่มเดิมนี้แหละ
ก็เรียกผู้ที่เช่าเสื้อวินจักรยานยนต์ทั้งหมดมาพูดคุยกัน
แต่เป็นการพูดคุยเชิงข่มขู่บอกว่า
ห้ามเลิกเช่าเสื้อวินจักรยานยนต์และไม่ให้เข้าแจ้งความ
รวมถึงห้ามเป็นพยานให้กับตำรวจอีก
กลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างเขาก็เลยตัดสินใจว่า
แบบนี้รวมตัวกันมาแจ้งความพร้อมกันเลยดีกว่า
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกชะนินวชิรปานีกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพระขนงก็บอกเลยนะคะว่า
กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแล้ว
ส่วนการดำเนินคดีก็มีการสอบปากคำพร้อมรวบรวมหลักฐาน
หากครบองค์ประกอบความผิดเมื่อไหร่ก็จะเรียกผู้ต้องหามาสอบสวน
แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาคมขู่
เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับเหล่าวินจักรยานยนต์นี้ด้วยค่ะ